วันนี้เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะคะนักเตะทีมชาติไทยค่ะ
ร่วมมือกับโรงแรมดูสิตค่ะ
ก็เลี้ยงต้อนรับนักฟุตบอลทีมชาติไทยค่ะ
ไปติดตามบรรยากาศได้จากรายงานของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อค่ะ
เพราะว่าไทยรัฐทีวีร่วมกับโรงแรมดุสิทธานีนะครับ
จัดงานเลี้ยงให้กับนักกีฬาในการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน

ไปดูกันเลยดีกว่าว่าอาหารของนักกีฬาเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนะครับ

ก่อนอื่นถามเลยครับว่าวันนี้จัดเตรียมอาหารอย่างไรให้กับนักกีฬา
เดี๋ยวให้พี่สมหมายได้พาเราไปดูกัน

จากว่าวันนี้เนื่องจากเป็นวันต้อนรับนักกีฬานะคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้โรงแรมก็เลยจัดเป็นพิเศษให้นะคะ
ครบทั้งอาหารไทยและอาหารนานาชาตินะคะ

ทราบมาว่านักกีฬาทุกท่านเนี่ยต้องการอยากทานอาหารที่ครบห้าหมู่
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยโรงแรมเนี่ยนำเสนอทุกสิ่งอย่าง
มีสลัดต่างนานานะคะ
มีทั้งร้อนและเย็นนะคะสลัดผัก
รวมทั้งมีอาหารญี่ปุ่นด้วยอยู่ตรงนี้นะคะ
เรียกว่าครบเลยนะครับสำหรับอาหารในวันนี้

นอกจากนั้นยังมีซุปอันนี้ซุปมัชรูมที่พลาดไม่ได้นะคะ
เป็นแบบฝรั่งนะคะ แต่ว่าอันนี้อร่อยมาก อันนี้ต้องต้องต้องชิมนะคะ
ซุปนี้มีความพิเศษยังไงครับครบห้าหมู่ไหมครับเรื่องของอาหารโภชนาการ

เห็ดก็ดีต่อสุขภาพแต่ก็จะมีครีมมีอะไรบ้างเพื่อให้พลังงานนะคะ
วันนี้มีแรมด้วยก็มีขาแก่เป็นเนื้อขาแก่นะคะให้ทานกันด้วยนะคะ
และอันนี้ก็จะเป็นปลานะคะ เป็นปลาแซลมอนนะคะ
แล้วก็อันนี้มาก็อันนี้เป็นแบบไทยเลยค่ะ
ปลากระพงนึ่งมะนาวอ่าเนี่ยค่ะแซ่บๆนะคะ

อันนี้เป็นแกงเขียวหวานนะคะ
สีสันน่ากินมากจริงนะครับสำหรับพาสต้าที่จัดเตรียมไว้ให้นี่มีแบบไหนบ้างครับ

ซ่ามีสามแบบนะคะสามเส้นแล้วก็ซอสมีให้เลือกสามแบบเหมือนกัน
เป็นทั้งซอสมะเขือเทศที่แบบธรรมดาธรรมดาแล้วก็ซอสคาโบนาร่าที่แบบครีมครีมนิดนึง
และอันนี้เป็นซอสแบบเผ็ดๆเป็นผัดขี้เมาอะน่าจะถูกใจนักกีฬาที่แบบมีความแซ่บหน่อยๆนะคะ

และก็อีกหนึ่งที่ต้องชิมนะคะ อันนี้เป็นขาแฮมอบน้ำผึ้งนะคะ
อันนี้อร่อยมากถือว่าเป็น signature ของโรงแรมเลยก็ว่าได้ใครมาจัดงานที่นี่ต้องสั่งอันนี้ค่ะ
ให้พี่สมหมายได้เป็นตัวแทนของแฟนชาวไทย
ในการให้กำลังใจนักกีฬาฟุตบอลทุกท่าน
สู้ศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับครับ

เป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยของเราสู้ๆค่ะ นะครับ
ก็อย่าลืมติดตามให้กำลังใจทีมชาติไทยนะครับ
ในการแข่งขันฟุตบอลคิงส์ครับ สาม และ ห้า มิถุนายนนี้ครับ
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ